พาไปกินบอบปบค่ะ
อะไร อ๋อครับ บ้าบินป้าเบียบนั่นเอง แหมคุณพาไปถึงที่พะเยาเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยป้าเบียบเนี่ยเคยทำถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แล้วพระองค์ก็ทรงแนะนำให้ปรับปรุงสูตร
พอปรับปรุงสูตรเท่านั้นแหละโอ้โหลูกค้าต่อคิวกันยาวเลยค่ะ
สองหมื่นสามนะเมื่อกี้ เดี๋ยวดูราคาใหม่
นางระเบียบมั่นแสวงอายุ หกสิบเจ็ด ปี
หรือว่าป้าเบียบเนี่ยนะคะเร่งทำขนมบ้าบินค่ะ
หลังจากมีลูกค้าดูสิเข้ามาเข้าคิวรอซื้อแบบไม่ขาดสายเลย
อยู่ในตลาดสดอาเขตเมืองพยาวคุณ
ขนมบ้าบินป้าเบียบนะเป็นที่เรื่องลือโอ้โห

ใครมาเนี่ยต้องมาชิมหนมบ้าบินป้าเบียบ
เพราะว่าทำมานานถึงสามสิบสี่ปี
เจ้าเก่าแก่เนี่ยแล้วขนมบ้าบินปัจจุบันบางทีหาหาทานได้ยากนะ แล้วก็อร่อยนี้ก็น้อยด้วยนะ แล้วก็ที่ใส่มะพร้าวเยอะๆนี่ก็น้อยด้วยนะ พูดแล้วก็น้ำ
นี่คุณแล้วด้วยความอร่อยนี้นะ
เบียบเนี่ยเคยทำถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เมื่อครั้งเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตมหาวิทยาลัยพยาว

เบียบบอกด้วยค่ะว่าทำขนมบ้าบิน
ได้ทำถวายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี ห้าเก้า
แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน
แนะนำให้ปรับปรุงสูตรขนมร่วมกับนักโภชนาการ
โดยให้ลดปริมาณน้ำตาลลงจากเดิม

ก็แนะนำให้ลดลงเหลือ แปด ส่วน
จึงเอาสูตรนี้มาทำขาย
ขายเป็นวันแรกก็ขายดิบขาย ดีเหมือนเดิมเลย โอ

ใช่มาดูทางด้านลูกค้าบ้าง
ลูกค้าบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่านางสาว
บุษราพรรัฐดาวงอายุ ยี่สิบสี่ ปีบอกว่า

เพราะว่าขนมบ้าบินที่นี่รสชาติอร่อย
ทานแล้วไม่อ้วนด้วยเพราะว่าน้ำตาลน้อย

คุณผู้ชมรวมถึงชาวพยาวทั้งหลาย
ใครที่ไปเที่ยวพยาวเนี่ยไปในตัวเมือง

ปบ บ้าบิ่นป้าเบียบ

หน้าร้านขายทองมังกรทองนะ

แต่เห็นแล้วมะพร้าวเยอะดีนะฮะน่าทานจริง